สดค่ะ ก้อยสด ไม่

ก็ฟังเรื่อง

นะคะ บางทีอะ

นะครับคุณผู้ชมเอาละครับไปถึงเรื่องราวของฝุ่นหน่อยอันนี้

นะฮะเพราะวิกฤตจริงแต่ล่าสุดเนี่ย

กรมควบคุมมลพิษนะครับเขารายงานมาบอกว่าสภาพอากาศเมื่อเวลาประมาณเที่ยงที่ผ่านมาครับ
คุณภาพอากาศโดยรวมสถานการณ์ฝุ่นพิษเกินค่ามาตรฐานตอนนี้ดูดีขึ้นนะครับ
แต่ยังมีจุดวิกฤตอยู่นั่นก็คือที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
อากาศโดยรวมนะครับอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือเป็นสีส้ม
จำนวน สิบแปด จุดนะฮะที่ไปพบเป็นสีส้มเนี่ยนะครับ
ขณะที่บริเวณตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อากาศอยู่ในระดับคุณภาพดีนี่นะฮะ

ต่อมาครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับรองเลขาธิการนายกมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับ
ในฐานะโฆษกประจำสำนักนายกมนตรีได้มีการกล่าวชี้แจงนะครับว่า
เขาบอกอย่างนี้ฮะบอกว่าการสั่งการให้ทหารเข้าไปดูแลโรงงานอุตสาหกรรมทุกโรงงานนั้น
เป็นมาตรการเดิมนะครับที่ปฏิบัติกันมานานแล้ว
ดังนั้นหากพบโรงงานที่ปล่อยควันดำหรือมลพิษเกินค่ามาตรฐาน
ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบและตักเตือนได้เลยนะครับ
ส่วนที่นายมนตรีนะฮะกล่าวว่าห้ามโดยสารรถคนเดียว
เป็นแนวทางที่นายกพูดออกมาเฉย
เนื่องจากมีการบังคับใช้ในต่างประเทศ
แต่สำหรับประเทศไทยนั้นยังไม่บังคับใช้นะครับ
หากประชาชนร่วมการปฏิบัติตามกฎกติกาที่มีอยู่
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันแก้ไขปัญหาต่าง
ก็คือเรียกว่าไม่ปล่อยควันดำออกมานะฮะควบคู่กับไปกับอ่ากับ
กับการที่เพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องนำแนวทางดังกล่าวนั้นมาใช้
เพราะถือว่าเป็น ยาแรงนะที่หลายประเทศเขาใช้อยู่

มี กรณีที่ทางทันตแพทย์ดรธงชัยวชิระโรจน์ไพศาลนะครับ
ท่านเป็นเลขาธิการมูลนิธิเครือข่ายพัฒนาศักยภาพ

โทษนะฮะสร้างสุขภาวะหรือว่าคอสนนี่นะครับ
บอกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะไปเจอผู้หญิงสูงอายุรายหนึ่ง
ไปซื้อหน้ากากอนามัยพร้อมกับลูกสาว
โดยเล่าว่าป้าเนี่ยนะฮะทำงานอะไร
ก็ถามหญิงวัยกลางคนใส่เสื้อลายสก๊อตนุ่งกางเกงขาสั้นสีมอม
มากับลูกสาวในชุดนักเรียนมัธยมนะครับ
มากันสองคนแม่ลูกปรากฏว่าไปขอซื้อหน้ากากกันฝุ่น
แล้วก็ถามว่าหน้ากากอนามัยแบบนี้มันใช้ได้ไหม
มันกันได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ราคาเนี่ยเก้าสิบห้าบาทจะได้สองชิ้นนะ
แต่ถ้าเอาแบบกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะนู่นอยู่ตรงนู้น
ก็ชี้ไปแบบที่เป็นแบบเป็นกระโหลกนะฮะ

ปรากฏว่าแม่ลูกคู่นี้คิดอยู่สักพักหนึ่ง
ตกลงฮะที่จะซื้อนะครับทั้งหมดสามคู่ซื้อแบบธรรมดาไป
เป็นราคาสองร้อยแปดสิบห้าบาท
แต่ในมุมกลับกันนะฮะทันตแพทย์ดรธงชัยก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ดูแล้วก็
ขอโทษนะฮะสตุ้งสตังค์อาจจะไม่ค่อยจะมี

หรืออะไรอย่างนี้นะครับรายได้เนี่ยก็น่าจะได้มาสักสามร้อยบาท
ซึ่งวันนี้ข่าวนี้ออกมาแบบคนที่แบบตามข่าวค่อนข้างแบบสะเทือนใจ
พี่หนุ่มเพราะว่ามันแพงมากแล้วก็ถึงขั้นมีบางคน
ว่าช่วยกันรวมเงินเพื่อไปซื้อแจกคนแบบที่แบบหาเช้ากินข้ามแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้
คือวันนี้ทุกคนแบบรู้สึกสะเทือนใจกับข่าวนี้มาก
ซึ่งตัวทางดรทงชัยเนี่ยท่านก็บอกมานะครับ
ปัจจุบันนี้คือรัฐก็ไม่ได้ออกมา
แสดงความจำนงเรื่องราวของหน้ากากอนามัยอย่างชัดเจน

คนที่เขามีรายได้แบบนี้สามร้อยบาทต่อวัน
ต้องไปซื้อหน้ากากอนามัยซึ่งก็ไม่ได้เป็นแบบว่าช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ซื้อสองคู่สามคู่สองร้อยแปดสิบห้าบาท
อย่างนี้นะครับก็คือเขาก็สงสารอะ
ค่ะแล้วมันต้องทำยังไงพี่หนุ่ม คือต้องไปแก้ ที่ จุดเริ่มต้นว่ามัน เกิดอะไรขึ้น ก็ต้อง ช่วยกัน ใช่

คือยังไงมันก็ต้องซื้อถูกยังไงเราก็ต้องใส่
คือในเบื้องต้นมันต้องใส่อยู่แล้วตอนนี้
แต่ทีนี้เราจะทำยังไงว่าคือเราก็พูดไม่ได้มาก
พูดไปเดี๋ยวก็โดนเรียกไปปรับทัศนคติ
ไม่หรอกเชื่อไหมว่าคนไม่ใส่เยอะเหมือนกันนะ

คนไม่ใส่นี่เยอะมากเลยบ้านอยู่ชิดลมนะ
ตามสี่แยกที่เดินกันไม่ใส่กันเลยนะน้อยมากที่ใส่

โดยทันตแพทย์ดรธงชัยวชิระโรธภัยศาลนะครับ
เป็นเลขาธิการมูลนิธิเครือข่ายพัฒนาศักยภาพ

การสร้างสุขภาวะนี่แหละครับ
เอ้าก็อยากให้ทุกคนตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองนะฮะ

ประเทศวันนี้เมืองไทยก็ทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่ก็ติด
โอ้โหไม่เบาเลยเป็นอันดับสามเลยทีเดียวนะน่ากลัวมาก
ฉันเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วไปปักกิ่ง
อันนั้นยิ่งน่ากลัวมากแต่เขาจัดการได้นึกออกไหม
เขามีวิธีการเยอะมากไม่ว่าจะแบบว่ารถเดินเลขคู่เดินวันนี้
เลขคี่เดินวันนั้นอะไรอย่างนี้นะเขาทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว
เอาเรื่องนี้ก่อนไหมจะได้พักตกใจ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ คุณ ตกใจมากเลย มาได้ไง
คุณเป็นฝุ่นเหรอ คุณนึกอยากจะมาคุณก็มาคุณนึกอยากจะไปคุณก็ไป

เมื่อก่อนเมื่อก่อนเธอแยก เธอเธอสอนตัวเองสมัยก่อนเหรอคะเหรอคะ มาโทษคนอื่น
อยู่ดีก็ปั๊บ ประพฤติประพฤติดีประพฤติชอบ

ประพฤติดี แต่ไม่ใช่แต่ดิฉันก็ไม่ได้ครึ่งรายการแล้วเพิ่งมานะฉันก็เพิ่งข่าวนึงผ่านไป
แล้วเพิ่งมา อ๋ออาจจะฉันว่าไม่ทันแน่ สองวันติดแล้วนะ

เพราะว่าเขาฉีดน้ำแล้วมันไม่ขยับเลยแล้วแม้มอไซค์ก็ขยับไม่ได้
ก็คือมันปล่อยน้ำลงมาตามตึกอะคือวัน
คือทั้งหมดถ้าคุณไปอส่งอโศกเนี่ยเผื่อเวลาไว้เลยสามชั่วโมง
ตายมีอยู่อาทิตย์หน้าฉันต้องไปรายการเธอจะกลับมาทันไหม
ไม่ทัน มอเตอร์ไซค์อ้าวเปรต

ไม่ตอนนี้เขาปล่อยเขาปล่อยน้ำกันหมดอยู่แล้วพี่หนุ่ม
ทุกจุดทุกจุดเนี่ยเขาพยายามปล่อยน้ำขึ้นมา
ก็มีการคัดค้านกันพอสมควรว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงเหรอ
เพราะว่าตึกจริงมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น
มีคนที่หาแนวทางด้วยซ้ำไปว่าเอาพวกแบบ

ซึ่งมันก็เป็นแก้แก้ที่ปลายเหตุไง
วันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอาง่าย
เมื่อกี้คุณพูดไปเนี่ยยืนฟังอยู่ไม่ใช่ไม่ได้ฟัง
ไอ้หน้ากากอนามัยคุณบอกว่าคนรวยรอดใช่ไหม
มันก็ไม่ได้รอดเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่มีใครขายแล้ว
ตอนนี้มันขาดที่จะขายจริง
ใช่มันไม่ได้ขาดงั้นเขาสั่งในอินเตอร์เน็ตตอนนี้

ก็นิสัยอย่างนี้สิมันไม่ได้ช่วยเหลือกัน
ถือว่าทุกคนมันก็ต้องกลัวไม่มีกินกันทั้งนั้นแหละ

เหมือนกระทั่งก่อนหน้านี้เครื่องฟอกอากาศอย่างนี้

ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากให้รัฐแจก
มันยากพี่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว

เพราะว่าณวันนี้

ค่าฝุ่นละอองมันสูง ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว คนจีนหายไปเยอะมาก
อย่างที่เราบอกวันนั้นเรายังเพิ่งอ่านข่าวไปอยู่เลยว่า

ที่มาที่ตอนนี้มาชับจับจ่ายใช้สอย

มันอยู่ที่การท่องเที่ยวเนี่ยมาจากประเทศจีน
ประเทศจีนถ้าสมมุติวันนี้ค่าฝุ่นละออง

เป็นค่าฝุ่นละอองสูงอันดับต้นของโลก

ตอนประกาศเป็นภาวะของชาติแล้วตอนนี้

คือก่อนหน้านี้เพราะว่าประเทศของเขาคือ

อย่างที่เขาพูดก็ถูกนายกพูดก็ถูกอย่างหนึ่งว่า

มันเป็นฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้น ถูก เนอะ

ช่วงนี้คืออย่างที่บอกไม่มีใครช่วยใครได้

ใช่สิไม่โดดสิไม่โดดสิ
คนอย่างเธอน่ะมันจะต้องสามวันทรมานแล้วตาย

รายงานข่าวพร้อมกับเผยแพร่คลิปจากกล้องวงจรปิด
แสดงให้เห็นนาทีอายุเพิ่งยี่สิบสามเองคุณ
แล้วไงฮะ เขาเนี่ยชื่อว่าคุณแบรนดอนนะฮะ
คุณแบรนดอนแอบเข้าไปในฟาร์มเลี้ยงจราเข้ของเซนต์ออกัสติน

ที่สวนสัตว์ที่เซนต์ออกัสตินรัฐฟอริดาในสหรัฐอเมริกา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม

คงจะคิดสั้นหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้กระโดดลงไปในบ่อที่เต็มไปด้วยจระเข้อย่างไม่กลัวตายจนในที่สุดสิ่งที่คุณได้รับคือจระเข้กัดเลือด โชคได้รับบาดเจ็บเดชะบุญคุณ เห็นไหมคนเราวินาทีสุดท้ายมันก็รักชีวิตกันทั้งนั้นน่ะ เนี่ยนะ ต้องโดน กิน ไม่ตายเหรอ
ไหว้หนีขึ้นมาได้ทันคุณ
แต่ก็เวอะหวะสิ แต่ก็เลือดออกแบบสู้ตายเลยล่ะ
ตามรายงานเนี่ยเขาระบุว่าพนักงานในฟาร์มจราเข้แห่งนี้นะครับ
พบหลักฐานมีคนแอบเข้ามาในฟาร์มในเช้าวันรุ่งขึ้น
โดยดวงไฟหลายดวงเนี่ยแตก แล้วก็รูปปั้นที่อยู่กลางสระก็แตก
หักเสียหายอยู่เช่นกันนอกจากนั้นนะฮะยังพบรอยเลือดจำนวนมาก
อยู่บริเวณลานปูนในบ่อโดยผู้อำนวยการฟาร์มจระเข้เซนต์ออกัสตินเนี่ย
กล่าวด้วยความตกใจว่าเฮ้ยตั้งแต่เปิดบ่อมาเนี่ย
เป็นครั้งแรกของฟาร์มจราเข้เลยนะที่มีเหตุการณ์อย่างนี้
ที่มีคนเนี่ยกระโดดเข้าไปในบ่อจราเข้ เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
คุณดูสิคุณดูสิแล้วจราเข้มันก็ต้องรอเหมือนกับคน

หนุ่มฉันเล่าไปจะจบจากข่าวแล้วเธอเพิ่งมาตกใจ
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ได้เห็นไม่ได้เล่นกำลังหาดูอยู่

ไหน คือ ไหนไหนไหนเขา

มาแล้วเธอเดี๋ยวก่อนเขาขึ้นมาแล้ว

กูก็บอกอยู่แผลเวอะวะอีบ้า
ก็เขาหนีขึ้นมาได้คนเราเมื่อกี้ยังพูดอยู่คุณม้าได้ยินไหมคะ

นี่คือเรื่องของ เรื่องเนี่ย เขาก็บอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ปลา ไหล

และสร้างความเสียหายให้แก่ฟาร์มจราเข้เนี่ย
คิดเป็นเงินประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์พี่

เดี๋ยวหนังเสียไปหมดไม่ได้เลยนะ

ในที่สุดแล้วเนี่ยแฮดฟิลเขาก็ปฏิเสธว่า
เขาไม่ได้กระโดดลงไปในบ่อจราเข้นะ

ด้วยหลักฐานเขายังปฏิเสธอยู่ว่าเขาไม่ได้กระโดดลงไป
แล้วก็คมเขี้ยวจราเข้เนี่ยเป๊ะไปหมดเลย

สารก็ได้ตัดสินเป็นเวลาจำคุกหนึ่งปี

ตัวด้วยจำคุกด้วย
ปีไประงับสติอารมณ์ซะหน่อย

มันแปรปรวนแล้วมันก็แย่มาก

ที่สหรัฐอเมริกานี่เรียกว่าปั่นป่วนกันมากเลย

เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ

ตรงพื้นที่ทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกานะฮะ
ก็เผชิญความหนาวอย่างชนิดเรียกว่าสุดคั่วกันเลยทีเดียว
อิทธิพลของพายุฤดูหนาว

เฉลี่ยตลอดทั้งวันนี้ลดต่ำลงมาจนถึงจุดเยือกแข็งกันเลยทีเดียว

สถิติที่ต่ำสุดเนี่ยคือลบสี่สิบห้าองศาเซลเซียสซึ่งน่ากลัวมาก
คือไปทำอะไรไม่ได้เลยชีวิตนี้
แค่ออกไปนอกบ้านนี่ก็แข็งแล้วอะนึกออกไหม
ล่าสุดความหนาวยังได้ก่อเหตุ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะ
เฉพาะในช่วงบริเวณของทางตะวันตกของรัฐนิวยอร์กเนี่ย
ก็มีรายงานอุบัติเหตุนะฮะรถลื่นถลายเสียหลักกันเยอะมาก
อย่างที่เห็นในภาพตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่า
พุ่งชนซ้ำซ้อนกันถึงยี่สิบคันตรงไฮเวย์หมายเลขเก้าสิบ
ก็ทำให้เกิดการกีดขวางการจราจรกันทั้งหมดเลยนะฮะ
ก็มีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะก็ยังดีนะฮะ
แล้วก็อยู่ในถ้ำกลางความหนาวระดับลบยี่สิบองศา

หิมะตกหนักนะทั่วทุกพื้นที่กันเลยนะ
ยิ่งแมนฮัตตันนี่โอ้โหตกแบบว่าอย่างกระหน่ำมาก
โดยอิทธิพลนะฮะจากฤดูหนาวเนี่ยพายุฤดูหนาวครั้งนี้นะคะ
ก็ยังจะส่งผลนะฮะกระทบไปจนถึงระบบของสาธารณูปโภคทั้งหมดด้วยนะฮะ
ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทขนส่งนะฮะ

รัฐที่โดนจังเลยเนี่ยก็จะมี
มิชิแกน มินิโซตาโอไฮโอแล้วก็อิลลินอยนะ

อยู่ในความมืดเพราะว่าไฟเฟย์นี่ดับหมดเลย

คนประมาณ เจ็ดพันสามร้อย คนยังไม่มีไฟใช้เลยนะคะ
ตลอดทั้งวันอังคารกันเลยทีเดียว

นิดหน่อยอะเจ็ดแค่เจ็ดเออก็ยังดียังไม่มาก

ก็จากอุบัติเหตุของความหนาวนี่แหละค่ะ
เอาละค่ะเที่ยวบินนะคะ สองพันสี่ร้อย เที่ยวบินนี้ก็

มันหนาวมากเกาหลีหนาวมาก
ไม่มีหิมะแต่หนาวมากถึงมากที่สุด
อันนี้แปลก มันก็เพิ่งติดลบหนึ่งสองใช่ไหม
แต่นี่ลบสี่สิบเขาบอกสูงสุดคือลบห้าสิบ

อีนี่ไปเรื่องแผลไปทำบ้าอะไรล่ะเพราะว่า
แต่ว่าเขาจะหนาวกว่าคั่วโลก
หมายถึงว่าอย่างที่เมื่อวานพี่หนุ่มเล่า

หมายถึงว่าเราต้องการที่จะสูดอากาศเต็มปอด

ปอดพังทันทีอเมริกาเขาบอกหนักกว่า
เลือดเลิศมีสิทธิ์แข็งตัวได้กระทันหันถูกต้องไหม

แล้วเปราะบางมากนะจมูกนี่นะ

มันเปราะหมดเลยพวกเส้นเลือดฝอย
เรายังไม่รู้ว่าเมษายนที่กำลังจะถึงของประเทศไทย

หรืออาจจะไม่ร้อนเลยก็ได้

ทางหนาอยู่แล้วแต่มันอาจจะเจอแบบว่าลานีย่าเอลนิโยก็ต้องมาติดตามกันอีกเนาะ

ฉันซื้อละ สองสี่ สี่สองสี่
ริพรอำไพพงษ์ให้ฉันมา

เขาถูกทุกงวดเพราะคุณซื้อก็เรียบร้อย

ก็กำลังเล่าไงคะ อยากฟังอะเชิญครับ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

เออ ทำไมอยู่ๆก็จะ มาแบบ มา เออ อย่างนี้สวยกว่า เออ

อายุคนเรามันเยอะแล้วอะเธอเข้าใจใช่ไหม
เหรอเชิญเชิญเด็กกดดันอะไรมาหรือเปล่า?

นะเรื่องของเรื่องเนี่ยมันได้รับแจ้งเหตุว่าไฟไหม้ร้านเสริมสวยลุง
ริมถนนสายสุวรรณสอนนะฮะ

ครนายกจำใส่กระบานแล้วก็จะไปประดับความรู้เอาไว้นึกออกไหมอยากสมองจะได้มี
นึกออกว่าอยากสมองจะได้มีภาพในบ้านจำได้ไหม
บ้านนานี่ไงเรา โธ่คุณพา ตรงไหน
ผมไปอัคลงอัคละโอ้โห คุณแม่พาพี่หนุ่ม
มูไนท์สุดฤทธิ์นะพวกเธอ ไปหลายรอบแล้วพระยังห้ามไม่
กินเป็ดอยู่เลย ก็พระที่ พระที่ไหนวะ

หัวไปลูกบ้าไอ้นั่นมันอยู่ตรงบางปะอินนั่นที่เราฝังตะกรุดที่ตานะ บ้าน

ก็กระเด็นออกมาไงเวลาคิดชั่วไง

แล้วก็คิดชั่วตลอดเวลา อ่าเร็ว

ผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็หัวหน้ามูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
ที่บ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ยก็นำรถดับเพลิงหนึ่ง

ฉลาดเธออยากสมองจะใช้ได้ นี่ไง

คือเอาง่ายนั่นแหละมันก็เป็นห้องเช่าปลูกติดกันทั้งหมดสี่ห้อง
เพลิงก็กำลังลุกไหม้ห้องที่สี่อย่างแบบรุนแรงเลยแหละควันขโมงเลย
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำไปทุบกระจกหน้าร้านเข้าไปฉีดน้ำ
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีต้องยอมรับว่าเพลิงสงบแอร์เอยตู้เย็นเอยเครื่องมือเสริมสวย
เงินสดประมาณหมื่นนึงถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลย
ทั้งร้านเหลืออยู่สิ่งเดียวที่ไม่ไหม้คือไม้ตะเคียน

ไม้ตะเคียนเป็นไม้พายที่ไว้พายเรือเธอ
อ้าวไปอยู่ตรงนี้เหรอ ไหนอะ นี่ไง ไม้พายเรือ

ไปดูถึงตัดทุกอย่างมันไหม้อีบ้ามันยังไม่ถึงไม้ตะเคียน
สลักลวดลายสวยงามมีผ้าสามสีผูกเอาไว้ด้วย
แล้วก็ระบุอย่างเป็นชัดเจนว่าไม้ตะเคียนนี้
สองสี่หก เก้า ไหน ใช่ไหม อันนั้นเห รอ ตรงกลาง นั่นเหรอสี เขียว นั่นป่ะใช่ป่ะ อ๋อนั่นไงตั้งอยู่นั่นน่ะ เขียวๆนั่นน่ะ
ไม่รู้ นี่นี่นี่นี่นี่นี่ อ๋อยังมีผ้าผ้าก็ไม่ไหม้ มีผ้าสามสีผูกไว้นี่ไง
ความยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ชาวบ้านก็เลยแห่มาดูกันใหญ่เลย
จากการตรวจสอบนะฮะว่าอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงไม่ไหม้
คุณลักษณะบัวเจริญอายุเพิ่งสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านเล่าว่าเนี่ยมาเช่าห้องเปิดร้านเสริมสวย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเสียบปั๊กกระติกน้ำร้อนทิ้งไว้
เธอแล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วเพื่อนข้างห้องก็โทรไปบอกว่าไฟไหม้ร้าน
จึงรีบกลับมาเก็บข้าวเก็บของทรัพย์สินถูกไหม้เสียหายทั้งหมด
เหลือเพียงไม้พายเรือไม้ตะเคียนได้ ไม้อันนี้
เขาถามว่าเอามาจากไหน เป็นมรดกที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ เอามาจากไหน อุ้ย
ก่อนหน้านี้มีคนมาขอซื้อห้าหมื่นแล้วด้วย
ทำไมไม่ขายอะ เขาก็ไม่ขาย อย่างไรก็ตามเบื้องต้นแต่ร้านไฟไหม้แล้วนี่ก็ไม่แน่จะขายหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วไม่เข้าใจนะถ้ามุดศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยนะทำไมถึงแบบว่า เออปล่อยให้ไฟไหม้ได้ไงอะ ปล่อยให้ไฟไหม้

ถ้าแน่จริงอะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงอะก็ต้องแบบว่าดูแลให้สิ่งก็อุตส่าห์แบบผูกโบบูชา
นู่นนี่นั่นแล้วด้วย เขาผูกผ้าสามสี
เรียกว่าบูชาใช่ไหมก็กราบไหว้อย่างนี้แล้ว
ความเชื่อเป็นความเชื่อ ความเชื่อแต่ ความเอ่อเรื่องของเรื่องทะเบียนใช่ไหมความยาวดีกว่า หนึ่งเจ็ดเก้า ไม่แล้วก็ต้องไม่ให้ไหม้สิ ความยาวความยาว
แล้วก็ปีพศคือสองสี่หกเก้าก็มีหกเก้าเจ็ดเก้า คุณแม่ ฮะ เขาไม่ให้ซื้อแล้วอะ

ทำไมอะ ไม่ขาย ก็ตรงกับเลขรถนายกไง

เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าไปเลย

อาถรรพ์ชายแก่เด็กจุกสารปูชา

นี่เขาบอกว่ามีคนไปขอเลขเด็ดนะฮะอยู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

คุณอ่านสคริปต์ก่อนเข้ารายการใช่ไหม อ่านทุกวัน
โอ้ ดีมากพิธีกรดีเด่นมารยาท นี่นะฮะ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าบริเวณศาลปูชาหลังวัดยางทอง
ซึ่งอยู่ติดกับต้นยางนาคู่ขนานสิบสองคนโอบ

สูงเนี่ยแปดสิบสามเมตรอายุหลายร้อยปีนะครับ
มีลำต้นสูงใหญ่มีเสียงล่ำลืนนะครับว่า
ยามค่ำคืนนั้นหากใครผ่านบริเวณดังกล่าว

เออแต่งกายชุดไทยยืนอยู่นะฮะ
บางครั้งก็มีจุกนะฮะเด็กจุก
วิ่งเล่นกันอยู่ นั่นไง สวัสดีฮะ
ซึ่งมีชาวบ้านนะฮะที่ทราบข่าวก็เดินทางมากราบไหว้
ขอเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคกันวันใกล้หวยออก
ถูกไหม นี่นะฮะมีนางจินดาแหวนเพชร
นี่นามสกุลดีดีนะแหวนเพชรนะฮะ
อายุหกสิบเจ็ดปีขายก๋วยเตี๋ยว
เธอเล่าให้ฟังอย่างนี้เธอบอกว่าสารปู่ฉาเนี่ยนะครับ
เป็นที่เคารพของประชาชนในตำบลบางเจ้าฉ่า
ที่มีเรื่องเล่ากันต่อมานะครับว่าปูชาเนี่ย
นำชาวบ้านออกมาร่วมรบกับชาวบ้านบางรจันทร์

หลังจากนั้นนะครับพ่ายแพ้ฆ่าศึกจึงได้เดินทางมาตามแม่น้ำน้อย
แล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณตำบลบางเจ้าฉ่า
ซึ่งต่อมาชาวบ้านได้มีการสร้างสารปูชาเอาไว้ที่บริเวณดังกล่าว
มีต้นยางนานะครับขนาดใหญ่จำนวนหลายต้น
มีอยู่ต้นหนึ่งครับสูงเป็นอันดับสามของประเทศ
ขนาด สิบสอง คนโอบ สูง แปดสิบสาม เมตร อายุกว่า สามร้อย ปีนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าในยามค่ำคืนหากใครขับรถผ่านแถวนั้น
จะพบเห็นคนแก่ชะลาเป็นชายบ้างเป็นหญิงบ้าง
แล้วแต่ว่าจะหันข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือเปล่า

อ๋อเหรอเขาบอกว่าเห็นเป็นชายบ้างหญิงบ้างนะ

เขาบอกในบางครั้งนะจะเป็นเด็กน้อยผมจุกมายืนบ้าง
เดินเล่นบริเวณสารปูชานะฮะ
ล่าสุดครับมีชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่ามีเจ้าที่ตำรวจสพโพทองเนี่ย
ขับรถยนต์ผ่านไปบริเวณดังกล่าวช่วงกลางดึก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
มานี่ดีกว่า รายการยอดนิยมนะครับมูไนท์ผมจะบอกให้คนดูกันเยอะแยะ
คิวเธอมีเหรอคะ มีสิ อยู่ที่ว่ารายการมีคิวให้ผมหรือเปล่า ของานกันนะ
มาสาวสิบเก้ากันบ้างดีกว่าแหมมันคลอดง่ายคลอดได้จริงเลย ทำไม
คลอดได้คลอดได้ว่ะนางว่า จริงแม่นะคลอดกันบนรถเลยทีเดียวล่ะ
ผู้หญิงผู้ชายคลอดเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชาย เอามาเป็นผู้หญิง
เด็กผู้หญิงมันจะต้องลบ ผู้หญิงมันต้องลบลงนะ
อายุสิบเก้านะเป็นสาวกะเหลี่ยงชื่อนางสาวสวยนะฮะก็แบบว่า
สอบถามไปนางประทีพเนี่ยนะซึ่งเป็นผู้แจ้งหน่วยกู้ภัยเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเช่าห้องอยู่เนี่ยแถวข้างกันนะฮะเทศบาลนาป่า
ก็ได้ยินเสียงนางสาวสวยเนี่ย อะไรเป็นอะไรคะคุณยายม้าเป็นอะไรคะ
นางเป็นกะเหลี่ยง เลยฟังไม่รู้เรื่องไงว่าเกิดอะไรขึ้น อ๋อ
ก็เลยออกมาดูผลปรากฏว่าตายนางจะท้องนางจะคลอด
ก็เลยแบบว่าแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งกันเลยทีเดียวให้รีบมารับเลยนะคะ
ผลปรากฏว่าพอมารับเสร็จปั๊บก็ขึ้นไปเลยนะฮะ
พอขึ้นไปบนรถนะฮะรถคันนี้นะเป็นของมูลนิธิ
รัศมีมณีรัฐสีขาวนะฮะทะเบียนกไก่รอเรือ
ว้ายหกเก้าแองจี้ ว้ายคุณแม่เห็นไหม หกเก้าห้า เห็นไหมล่ะหกเก้า
คุณจะไหว้แบบว่าผิดจังหวะไปนิดนึงนะเหมือนกับเขาพูดไปสักพักแล้วคุณก็ไม่ไหว้นะ
ก็ต้องคิดนิดนึงอะพี่หนุ่ม หกเก้ามันทำไมหกเก้าต้องหลายคนเธอ
เมื่อกี้แบบว่าไฟไหม้นะก็มีหกเก้า สองสี่หกเก้าไงอันนี้ก็หกเก้า
และนี่เด็กก็อายุสิบเก้าที่คลอดเออนะออกมา ไหนบอกไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้บวกเก่งนะ
แต่ช่วงทีเผลอเธอช่วงทีเผลอนางก็เอากับเขาด้วยดูสิ สองสี่
แอปดีดีนะแอปฉันไม่เชื่อหรอกเรื่องพวกนี้ฉันอยู่ช่วงเผลอไหมล่ะ
สองสี่ใช่ไหมโอเค
คุณในนางถ้านางเผลอถ้าสิริพรพูดแบบเผลอมีโอกาสเป็นไปได้
ไม่มีปัญหา เดี๋ยวให้คนรถไปจัดการ อ่างั้นก็
ก็เลยการมีการคลอดกันอยู่ในรถคันนี้นี่แหละค่ะก็อยู่ที่ชนบุรี
ก็เอาพอคลอดเสร็จเนี่ยนะก็ยังไม่ได้ตัดสายสดือใช่ไหม
ว่าคลอดในรถก็รีบไปพอไปถึงโรงพยาบาลเขาไปตัดสายตือเอาที่นั่น
ก็แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการช่วยกันคนคลอดลูกออกมา
นี่เมื่อกี้ที่เขาส่งไลน์เข้ามาน่าจริงอันนี้ก็อยากจะเตือนเหมือนกัน
ตอนนี้คนไม่รู้จะไปซื้อหน้ากากกันที่ไหนใช่ไหมพี่หนุ่ม ปรากฏทุกคนไปซื้อที่เน็ตใช่
ก็ซื้อแบบว่ามันโอ้โหอย่าใส่ดีกว่าใส่ก็เหมือนไม่ได้ใส่อะ
คือเอาแค่แบบว่าแฟชั่นบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป
ถ้าคุณจะซื้อแบบของปลอมที่มันนั่นไม่ได้
หลีเนี่ยอยากให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูช่วงหน้า
เหรอซื้อมาเผื่อไหม ไม่

อุ้ย พี่มาเขาพี่มาเขาซื้อมาสองชิ้น

เป็นงงโผล่รางวัลโทรทัศน์ทองคำทำไม
ตัวแม่ไม่ติด จริงเหรอ ใช่ก็หมิวลลิตาจากเรื่องล่าก็ไม่ติด

ใช่ก็มิวลาริตาจากเรื่องราชก็ไม่ติด
เขาจะแจ้งความจับคุณนะครับ หมิวลลิตา ก็บอกว่าจากหมิวลลิตาเรื่องร้ายใช่ไหมแหม่มจากเลือดข้นคนจางแม้กระทั่งรัดเกล้าที่แสดงมา
ไม่ติดเลย กลายเป็นใครบ้างเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวกลับมา เมื่อเช้าเก้าโมงอะไรนะที่ไหนนะ ซอยเท็กซัส เออ อ๋อที่ซอยเท็กซัสที่ เยาวราชนะฮะ ที่สวนมะลิก็คือมีเหตุเพลิงไหม้นะครับซึ่งที่ที่ไหม้เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เขาขายกระดาษเงินกระดาษทองเอาไว้ไหว้เจ้าอะแล้วก็ไหม้ไปลามชั้นสองไปชั้นสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะ
แต่ปีนี้เราพี่หนุ่มได้บอกไปว่าปีนี้หลายๆคนที่เราเชื่อว่าวันที่สี่เป็นวันไหว้กันนะประทัดเอ่ยกระดาษเอ่ย มันก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกแล้วเหมือนกันแล้วเนาะว่าเราจะจะจะควรจะเผาไหมควรจะจุดประทัดไหมอืมอืม
คือก็เขาก็เขาก็เขา ก็ เขาขอร่วม มือเขาว่าอย่าเลย คือก็ต้องดูนะว่าจะเผาดีหรือเปล่าถ้าเกิดอะบางคนก็บอกถ้าไม่เผาเนี่ยนะฮะญาติคุณก็จะไม่ได้กระดาษเงินกระดาษทองจะไม่ได้รถเบนซ์จะไม่ ได้โทรศัพท์ไม่ได้คนใช้ไป แต่ถ้าเผาตัวคุณเองเนี่ย แหละ จะต้องไปอยู่กับญาติคุณ เขา ขอความร่วมมือ เออ ก็ ใช่ไง จะ ตาย

ก็ใช่ก็เลยปีนี้งดเผาก็ไม่ต้องซื้อเลยอะเนาะ
ง่ายคุณจะเลือกให้ญาติคุณที่เสียไปแล้วเนี่ย เขาเขาตายแล้วเขากินยังไงอะ โอ๊ยเข้าข่าวดีกว่าคุยกับโอ๊ยลำไย
สำหรับโผล่ผู้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่สามสิบสามตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลย
ทำเอาหลายคนยังงงกันใหญ่เลยฮะเพราะดาราที่แสดงฝีมืออย่างเข้มข้นอย่างบีน้ำทิพย์
จากบทอรุณาในเมีย สองพันสิบแปด หมิวลลิตาจากล่า คุณแหม่มคัทริยาจากเลือดข้นคนจาง
ม้าออนภาจากชายไม่จริงหญิงแท้ มีฉันด้วยเหรอ ไม่มี มีเหรอ ดูบ้าไม่เคย ไม่มีไม่มีไม่มี ก็ไม่จะบอกว่าไม่มีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลใดๆเลย
ขณะที่ดาราที่เข้าชิงส่วนใหญ่เนี่ยมาจากช่องสามหมดเลยนะฮะ
แต่ก็ชาวเน็ตเองก็งงว่า โอปอลเองเนี่ยก็งงเหมือนกัน
โอปอลก็ได้โพสต์สเตตัสบนทวิตเตอร์ตนตกใจมาก
ละครอย่างกาหนมหรทึกเลือดข้นคนจางไม่ได้เข้าชิงเลย
มีหนำซ้ำนักแสดงที่ตนแทบจะคานเข่าถือพานเข้าไปกราบเนี่ยอย่าง
โออนุชิตรัฐเก้าแมมคัทริยามิวระลิตาก็ไม่ได้เข้าชิง
รางวัลโทรทัศน์ทองคำอะไรเลยซึ่งมีคนรีทวิตข้อความของโอปอลเนี่ย
กว่าหนึ่งหมื่นครั้งนะฮะแล้วหลายคนก็เห็นบอกเออไม่เข้าใจเลยว่า
รางวัลนี้เขาใช้เกณฑ์อะไรตัดสิน อ๋อ อุมะอุมะ แล้วก็ กรรมการเองเนี่ย
เปิดใจดูละครช่องอื่นบ้างก็ได้ไม่ใช่ดูแต่ละครช่องสามกับช่องเจ็ดอย่างเดียว
เพราะว่าตอนนี้ละครมันก็มีแบบหลายช่องแล้วอะเนาะ เขาก็ว่ากัน
เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม อ้าวโอเคนะครับไปอีกเรื่องหนึ่ง เขาว่ากันไป นะคะ
สนุกสนานรื่นเริงทะเทิงทั่วไทยนะคะซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันที่สองมีนาคม
นี่แหละค่ะนะก็เรียกได้ว่าจะเนรมิตเวทีนะจัดพื้นที่ให้เป็นงานวัดกันเลยทีเดียวนะคราวนี้แล้วก็เปิดไฮไลท์สุดพิเศษนั่นก็คือมีทีมฟุตบอลนะสองทีมก็คือมาเตะกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยนะคะเกรซวรินทร์ก็เป็นสีชมพูส่วนบอยปกรณ์ก็เป็นสีเขียวนะคะเอาละค่ะต้องบอกอย่างนี้เลยนะเขามีกติกานะก่อนจับ

อ๋อเมนเฮลเปลี่ยนเสื้ออะไรวะขนาดนั้นเลยเหรอ

เผลอปุ๊บชอบไปจิ้มเผลอเผลอเผลอเผลอปุ๊บ มันไปทำเองเองไม่รู้นะเธอ เขาไปจิ้มเองเหรอคุณแม่ คุณก็ไปบอก
ก็อย่างนั้น หลังๆเอก็แบบว่าอุ้ยต้อง ไม่เขา
มาเปิดเผยในสามแซ่บเขามาเล่าให้ฟังว่าเขา
ตอนแรกเอก็พาไปโมดิฟายก่อนรอบแรกตอนแรกเอมา

ควันดำแบบว่ารถเมย์ก็ยังปล่อยควันดำอยู่
รถทัวร์รถทัวร์วันนี้ก็ยังปล่อยควันดำอยู่

การที่เราจะต้องแบบว่าเริ่มแบบว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมกันใหม่เนี่ยมันยากไหม

ก็ต้องให้มีคนตายก่อนอะสักคนหนึ่งก่อนอะ
มันต้องไม่สักคนดิมันตายกันเป็นเบื่อสิ
ตายกันเยอะแล้วแต่เรา ตายเป็นเบื่อเลย
ตอนนี้เขามีการแฮชแท็กกันนะทวงคืนลมหายใจ
มันจะไปทวงยังไงก็ทุกคนก็ร่วมกันสร้างทุกคนก็เป็นคน
ทุกคนร่วมกันสร้างดังนั้นทุกคนก็ต้องร่วมกันแก้

เอางี้นะง่ายที่สุดเลยนะเท่าที่เราเห็นนะ
เขาบอกให้ใช้ถุงผ้านี่ยังไม่เคยมีใครใช้เลยสักคน
ว่า อะแล้วคุณทำกันได้ไหม
นั่งรถต้องเอาคนคนอื่นมานั่งด้วย

ก็ยอมรับจนกว่าฝนมันจะตก

เขามีแน่นอนอาทิตย์หน้า ดีขอให้มันเป็นอย่างนั้นจริง เอาพักก่อนช่วงหน้า
อะไรครับ น้องแมทแม่น้องแมทปิดไอจี ฮะเอ๊ะจะตกใจเหรอ ปิดไอจีไปแล้ว ทำไมอะ
เออทำไมทำไม อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง เขาลงธรรมะบ่อยๆ ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ต้องยอมรับแม้กระทั่งแมทเนี่ยเขาออกมาพูดมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วเนี่ยเนาะ
เรื่องราวของนางข่าวนางก็ต้องอ่านทุกวันอยู่ดีไม่อ่านไม่ได้อะ
มันก็เป็นดราม่ากันมาทุกวันไม่ว่าแม้จะขยับตัวหรือ

เหมือนที่ตอนนั้นที่คุณแม่ก็ลงไงทำองค์ธรรมะ

มากัดฉันไงมือถือสากปากถือสิ่ง
ดูเอาไว้หนุ่ม อย่า ทำไม

ยงบ่นด่าก็ถือเป็นเพียงเศษทรายที่กระเด็นเข้า
เราไม่จำเป็นจะต้องไปตัดขา
เราทิ้งแล้วก็หยุดเดินเพียงแต่ถอดรองเท้าเคาะทรายออก

ววัชิระเมธี นี่ ท่านวนั่นแน่ ท่าน วอนะครับเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าอย่าลืมแผ่เมตตาแก่ผู้ที่คิดร้ายต่อเรา ฮะ
เขาว่าอย่างนั้น อย่าผูกจิตพยาบาทแล้วเขาจะแพ้ภัยแก่ตัวเอง
ด้านคุณแม่ของแมทเองหลังจากที่ไม่มีความเคลื่อนไหวมานานก็เนี่ยล่าสุดเนี่ย
ก็เอาโพสต์หลวงพ่อจรรย์บ้างที่มีข้อความอย่าลืมแผ่เมตตาแก่ผู้ที่คิดร้ายต่อเขา
อย่าผูกจิตพยาบาทเธออุ้ยแต่หนุ่มเธอควรจะอ่านนี้นะ
เขายังไม่ได้ปิดไม่ใช่เหรอ คือปิดแล้วลบไปเลยเหรอ ปิดไปแล้วค่ะตอนนี้ปิดแล้ว

นางก็ยังบอกกรยานมิตรที่มีเกื้อกูลกันมาขอบคุณมากนะคะ
ล่าสุดคุณแม่ของแมทก็ปิดไอจีส่วนตัวไปที่เรียบร้อย

ใช่คือเหมือนอาจจะล็อกหรืออะไรไม่รู้สักอย่าง

ตูมตามเป็นอะไรปิดไอจีทำไม

โอ้เพอ เจอ ฉันเลือกกระตะกุนถึงได้หลุดออกมาจากตาแก ฉันชอบดูตูมตาม

ยังเหลือหนึ่งนาทีค่ะ หนุ่มคะอย่าชั่วค่ะเขาจ้างมาแล้วอ่านค่ะต้นหอมค่ะ คุณอ่านข่าวต้นหอมไป

ต้นหอมเขาบอกว่าไปให้ไปเรียนให้ซานไปเรียนรู้คนอื่นได้

อ้าวก็ยังไม่ได้แต่งงานนี่
แต่รุ่นอี เอามา นี่ไงนี่ไง เนี่ยเหรอ

เขาติดรัศมีแขกเพราะรัศมีแขกตัวใหญ่

คือซันเขาบ่นบอกว่าตอนนี้ต้นหอมเนี่ยติดแต่ลูก
นะลุงถนอมก็เลยบอกว่าซันจะไปคบคนอื่นก็ไปได้

หมายถึงว่ามีลูกไม่ได้เหรอต้นหอมมีลูกไม่ได้เหรอ

มีได้แต่เขายังไม่ได้แต่งงานกันไง

เอ้าพรุ่งนี้ขอให้รวยนะครับรอเศรษฐีใหม่อยู่นะครับคุณผู้ชม
ไม่ได้รวยก็ขอให้อีกสิบห้าวันเราว่ากันใหม่
ที่สำคัญอย่าลืมนะฮะใส่แมสปิดปากด้วยนะครับ

บางคนเนี่ยบอกว่าหายใจเข้าไปแล้วอาจจะแบบ
มีอาการทันทีเลยก็ได้นะฮะสำคัญจริงนะครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เออบทจะจบจบว่ะ